สวัสดีครับสวัส ดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่
ให้เยอะ ใส่เสื้อเนาะ เสื้ออุ๊ยนี่หลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่พี่จะเอาเสื้อมาให้คะ
คนต้องการเยอะ ไม่มีแล้วอะตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวไปทำเอง เดี๋ยวไปปล่อยตลาดมืดพี่แป๊บเดียวมีหมดเยอะเลย
ไม่มีเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้

สงกรานกันมาวันนี้ยี่สิบเจ็ดเมษายนกันแล้วนะคะ

ทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะก็มีการประเมินนะคะ
มีการบอกเรื่องของการประเมินสถานการณ์หลังสงกรานที่ผ่านมาว่า
สถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยตอนนี้ต้องบอกว่ากลับมาคึกคักนะคะ

เปิดเผยตัวเลขของนักท่องเที่ยวในสามพื้นที่
ก็มีจังหวัดภูเก็ตจังหวัดสุราธานี
เกาะสมุยเกาะพงันแล้วก็เกาะเต่า
มียอดจองห้องพักสูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ
สัดส่วนก็เป็นนักท่องเที่ยวในประเทศประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศ

ทางพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านก็มีการกำชับทุกภาคส่วน

แผนงานบุคลากรในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ให้เพียงพอ
โดยคาดการณ์เอาไว้ว่าจะมีผู้เดินทางเข้าประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้

ในขณะเดียวกันเนี่ยทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

แจ้งสายการบินทั่วโลก
ถึงมาตรการที่ประเทศไทยเรามีการปรับปรุงล่าสุดเนี่ยค่ะ

ซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคม

ทั้งของคนในประเทศเองแล้วก็สายการบินต่างด้วยนะคะ

ผู้โดยสารที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว
สามารถที่จะเข้าประเทศไทยได้
โดยไม่ต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้าใดเพิ่มเติมนะคะ
ผู้โดยสารที่ยังไม่ได้รับวัคซีนล่ะหรือว่ารับวัคซีนแล้วยังไม่ครบถ้วน
แล้วก็สามารถที่จะเข้าประเทศได้ค่ะ
โดยไม่จำเป็นต้องมีการตรวจโควิดสิบเก้าอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เช่นเดียวกับผู้โดยสารที่ได้รับวัคซีนครบถ้วนแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าหากผู้โดยสารกลุ่มนี้เนี่ยค่ะ
อันนี้จะต้องเข้าระบบการกักตัวตามที่เจ้าหน้าที่ด่านกักกันโรคสั่งนะคะ
ผู้โดยสารทุกคนต้องมีประกันสุขภาพคุ้มครองโควิด สิบเก้า ค่ะ
หรือว่าจดหมายรับประกันมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
ที่มีระยะคุ้มครองตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งผู้โดยสารสามารถใช้ประกันนี้ในการรักษาอาการของโควิด สิบเก้า ได้

จากก่อนหน้านี้เนี่ยสองหมื่นลดลงมาเหลือหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐนะคะ
สี่ ผู้โดยสารจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน

คุณต้องยื่นทุกอย่างทั้งเอกสารการฉีดวัคซีน
ถ้าใครมีผลตรวจก็คือต้องยื่นเอกสารเนี่ย
และเมื่อเอกสารได้รับการตรวจสอบแล้ว

จะต้องเอาไปแสดงต่อสายการบิน
สายการบินเขาอาจจะปฏิเสธการรับส่งผู้โดยสารก็ได้

ทีนี้ข้อที่ห้าถ้าเกิดว่าสายการบินเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินมาเนี่ย
หากพบว่าผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงประเทศไทย

ส่งผู้โดยสารกลับประเทศต้นทางด้วยนะคะ

จะต้องมีการดำเนินการตามมาตรการของรัฐ

ถ้ายอดของวันนี้ก็ดู เหมือนจะเยอะขึ้นนิดหน่อย
วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ราย ในขณะที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมในระบบเนี่ยค่ะ
รายผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
ก็ยังร้อยกว่าดูที่ยอดผู้เสียชีวิตเถอะ
เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อตอนนี้คนไม่เข้าระบบแล้วใช่ค่ะ

อืมนี่พอเราเห็นข่าวของประเทศไทยก็มีการแบบผ่อนคลายมาตรการต่างเพิ่มมากขึ้น
ไปดูที่กัมพูชาวันนี้มีการประกาศออกมาไม่ต้องสวมหน้ากากแล้วใช่
คือตอนนี้เขาบอกมันเป็นศึกชิงนักท่องเที่ยวแล้วเพราะว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
คนทุกคนมันเก็บกฎในการเดินทางถูกต้องไหมฮะ
ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของการท่องเที่ยววันนี้เหมือนเขาก็พร้อมที่จะออกกันแล้วเหมือนกัน
ออกจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยเมื่อก่อนประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายหลักเลย
แต่ตอนนี้ทุกประเทศอะ สิงคโปร์สิงคโปร์เปิดรับรับนักท่องเที่ยวนี่เต็มรูปแบบเลยนะ สิงคโปร์ ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไม่ต้อง ฮ่องกงเริ่มเปิดแต่ยังมันยังไม่เคลียร์ไงเธอว่า ฮ่องกงหมอช้างเข้าไปแล้วนี่
เคย นี่นานมากนะเรื่องเนี้ยที่มีท่ออยู่ข้างหลัง เหรอ เนอะอะ
ก็คือเอาง่ายว่าตอนนี้หลายประเทศก็เริ่มเปิดกันหมดแล้ว

กัมพูชานี้หมายถึงว่าในประเทศเอง
เขาบอกว่าสัดส่วนในการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งของเขา
หรือว่าเข็มที่สองหรือว่าเข็มกระตุ้นของเขา

ลาวผ่อนคลายเต็มเหนียวแล้ว

ซึ่งเขาบอกว่าก็ต้องดูท่าทีของรัฐบาลทหารเหมือนกัน
ว่าเขาจะเปิดประเทศยังไงรวมถึงแบบมีข่าวถึงขนาดว่า
เมียนมาร์จะเปิดชายฝั่งทะเลด้วยนะฮะญี่ปุ่น
เปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว นักท่องเที่ยวยังค่ะ

ทางเข้าบ้านเราเพราะฉะนั้นมันจะต้องเปิดแล้วล่ะ อย่างทุกปีทุกคนก็ชอบไปแบบซื้อแบรนด์เนมเนาะไปตำห้องที่ฮ่องกงแม่ตอนนี้ฮ่องกง แบรนด์เน มเหนื่อยเลย นะแม่ตรงเนี้ยไปฮ่องกง ช่วงเซลล์ ตอนนี้หลายๆคนก็บอกโอ้โหตอนนี้ฮ่องกงเงียบ เงียบเลยแต่ก็ มัน ไม่มีคำว่าลดทั้งเกาะมันอืม ถ้าเราไปราคามันจะลดทั้งเกาะ อีกไหมแม่
ก็ถูกแต่มันก็คงยังไม่ถึงกับลดทั้งเกาะหรอกเพราะว่าคนซื้อในประเทศเขากำลังการซื้อเขาก็มีเหมือนกันไง นะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าหนึ่งพฤษภาคมเราเต็ม
รูปแบบรูปแบบก็ต้องใช้ชีวิตกลับมาปกติอย่างคำถามที่ว่าวันนี้กัมพูชาให้ถอดแมสแล้วเนี่ย
ประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่มีเลยว่าเมื่อไหร่เราก็ยังต้องใส่เนี่ยถึงสิ้นปีหรือเปล่า
คุณอนุทินเขาก็กำลังรอดูอยู่ว่าหนึ่งกรกฎาคมจะสามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นโรคประจำถิ่นได้ไหม
เพราะท่านก็พูดบอกว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ดูตัวเลขดูลดลง จากการประเมินในช่วงแบบสงกรานต์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้อีกหนึ่งข่าวคือทนายตั้มนะฮะทนายตั้มก็เปิดใจหลังจากที่ผู้การนนท์เนี่ยแจ้งความหมิน
เผยเดี๋ยวค่อยดูอะไรดีจากกรณีที่พลตำรวจตรีภัยศาลนะฮะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ระบุว่าเตรียมแจ้งความเอาผิดทนายความชื่อดังคนหนึ่งฐานหมินเจ้าพนักงานและหมินประมาท
หลังพูดพาดพิงขนาดไปออกรายการดังทางทีวีช่องหนึ่ง
อุ๊ยอุ๊ยหนูร้องอุ๊ยแทนนะพี่นะอุ๊ย
ล่าสุดทนายตั้มเขาก็เปิดเผยว่าทราบแล้วล่ะว่าผู้การนนท์เนี่ยเตรียมแจ้งความดำเนินคดี
ไม่ได้มีความกังวลอะไรเพราะตนเนี่ยผ่านคดีมาเยอะ
ย้อนกลับไปเขาบอกเขาผ่านคดีอะไรมาแล้วบ้างคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยก็ถูกฟ้องสิบคดี
อืมคดีของลุงพลป้าแตนอืมนะฮะลุงพลป้าแตนเนี่ย
แล้วก็มีคดีผู้กำกับโจ้ก็โดนฟ้องมันไม่ใช่คดีแรก
แล้วก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะฮะพอตอนกลับถึงเมืองไทย
ก็จะเข้ารับทราบข่าวข้อเก่าหาแล้วก็จะอ้างตำรวจที่อยู่ในห้องทุกคนเป็นพยานฮะ
แล้วก็ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบถามทุกคนเพื่อให้ทุกคนยืนยันว่า
วันนั้นไม่มีการพูดกับตนแบบนั้นจริงให้ยืนยันกันมาก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยดูอะไรดีต่อไม่กังวลอะไรทั้งสิ้น
ขณะเดียวกันทนายเดชาเขาถูกกันไหมทนายเดชาทนายตั้มอะ
ตอนนี้ดีกันแล้ว ตอน นี้ตอน ตอนหน้า นี้ตอนนั้น นี้ตีกัน ตอนนี้ดีกันอ๋อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาไม่ถูกกันใช่ไหม
เออแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไปออกรายการเธอวันนี้ชื่ออะไรนะ
ถูกกันไหมเธอ อัจฉริยะเมื่อก่อนไม่ถูกกับตั้ม
แล้วก็ เมื่อก่อนเป็นเพื่อนกับเดชาวันนี้ ตีกับเดชาละ เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่ไหมเอออ๋อ
แล้วเขาเป็นเพื่อนกับตั้มด้วยไหม อัจฉริยะ ใครอะ เมื่อก่อนเคยเป็นเพื่อน
รู้จักกันหมดใช่ไหมจริงจริงผมเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี้ยนะ
ผังเลยนะโอ้โหต้องวาดผังเลยเว้ย เออเดี๋ยวดูนะ เออ เอากระดานนี่ไหมพี่หนุ่ม
ทำงานด้วยกันเหรอเธออ่าเดชาอ่าเดชาตั้มอืมนะอัดอืม
นี่นี่สามคนนี้นะเมื่อก่อนนะเดชานะกับอัดเนี่ยไม่ถูกกัน
อัจฉริยะอ่าเดชากับอัดเนี่ยตีกันนะตีกันเสร็จปุ๊บ
เรื่องไอ้หวยสามสิบล้านนี่แหละแล้วตั้มเนี่ยรักกะอัดอ่าอ่า
อัจฉริยะกันอยู่บวกกันอยู่ตั้มเกียรติกับเดชาเข้าใจยัง
ตอนแรก ตอนแรกเลยนะเอาใหม่นะเดชาทะเลาะกับอัดตีกับอัดนะ อืม
อัดกับตั้มเนี่ยรักกัน ตั้มกับเดชาก็ตีกัน โอ้โห
วันดีคืนดีทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปอัดดีกับเดชาจับมือกัน
รักกันอุ้ยถูขี้ไข่ให้กันรักกันมาก ไม่ถูกกับตั้ม
ในขณะที่ สำหรับตั้ม ไปตีกับอัด อ้าวสลับไปอย่างนั้นเฉย
ตั้มกับอัดไปตีกัน แล้ว เดชากับตั้ม รักกัน ดีกันเหรอ เอ้า โอ้
ก็คือทั้งเคยรักกันแล้วก็มีตีกันรักกันตีกันสลับไปมาแบบนี้
ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรไหมคะ ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ทำไมอะเขาทะเลาะกันเรื่องเรื่องคดีเหรอเพราะว่าคดีทำอยู่คนละฝ่าย
ความเรื่องแบบอะไรต่างนานก็แบบตั้งแต่เรื่องหวยสามสิบล้าน
มาเรื่องของครูปีชา มาเอ่อของครูปีชามาเรื่องลุงพลมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีประเด็นแบบเข้าไปสวนกันตลอด อืมอ่าเนี่ยเห็นไหม
กับตั้มก็เคยถ่ายรูปคู่กันแบบนั้นเห็นไหมอ่า นี่นะแต่วันนี้คือเขามีฟ้องกัน
ไหน แต่วันนี้อัดเขาก็เหมือนกับว่าบอกว่าเขาก็อยากจะคุยกับตั้มนะ
เขาก็ไม่ได้ติดใจประเด็นอะไรเออที่ผ่านมาเขาเข้าใจว่าเออ
มันเกิดอะไรขึ้นสำหรับอัดกับเดชาเนี่ยเมื่อก่อนตีกัน
แล้วก็มาจับมือกันที่รายการพี่นี่แหละเสร็จปุ๊บวันนี้
คือมันเป็นประเด็นเยอะแยะมากมายเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงนะวันที่ทนายเดชาบอกอุ้ยเดี๋ยวหลักฐานจะหงายหลังกันหมดเลย

หงายหลังผมผมผมผมก็ผมก็หงายหลังนะผม

หงายหลังไปนอน อุ้ย หงายหลังเลยแล้วหลับไปเลย เออ

เดี๋ยวคนจะต้องหน้าแตกทุกคนจะต้องมี
ก็คลิปนี้กูดูสามสี่รอบแล้ว
นี่ทนายเดชามีพูดเรื่องขยะ
จริงไหมล่ะนี่พูดกันแบบพูดกันแบบภาษาชาวบ้าน

ช่วงหน้าจัดยาวเลยตั้งแต่ทนายตั้ม

ก็อย่างแน่นอนอย่างที่บอกว่าทนายเดชาครั้งนั้นเขาออกมาสัมภาษณ์กับรายการเราก่อนแถลงข่าวเนาะ
หลักฐานนี้พวกเราจะต้องหน้าหงายหมดเลย พวกที่มโนภาพจะ ใช่ โอ้โหเห็นแน่นอนทุกอย่างตำรวจจัดเต็ม
ฉันนั่งดูคลิปยี่สิบห้าที โอ้กูดูไทยรัฐนิวโชว์เข้าใจกว่าอีก
ให้พูดประมาณว่าทางฝั่งของคนที่อยู่บนเรือคือปอเนี่ย
ไม่มีพิรุษลักษณะประมาณอย่างนั้น
อ่าทีนี้ตำรวจเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันเองในตรงจุดนี้
ซึ่งเขาบอกว่าพอกลับถึงเมืองไทยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปรับทราบข้อหาไม่ต้องห่วงหรอก
แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นอะไรดีกันต่อไปไม่ต้องกังวล
แต่ที่แน่คดีนี้ พี่เชื่อว่าพี่ต้อง ตำรวจต้องเรียกพี่ไปเป็นไปเป็นพยาน นะ
พี่น่าจะเข้าไปหลายอันนะเนี่ย หลายอันพี่บอกเลยหลายอันแน่หลายอันแน่ พยานใช่ไหม
พี่ไม่เป็นผู้ต้องหาอันนี้หนึ่งแล้วอันนี้หนึ่งไม่ผู้ต้องหาไม่ต้อง
ติ๊กไว้ที่หนึ่งแล้วอะเดี๋ยวดูอันต่อไปว่าไปสองอีกไหม ต่อไปเดชา
เดชาเนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจรองผู้กำกับการสอบสวนที่สพรัฐนาธิเบศเนี่ยนะครับ
ให้ดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจัญญา

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย

แต๊งนะฮะพงศกรมาหาคุณน้องแต๊งนั่นแหละ
ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา

โพสต์ข้อความหาว่าคนอื่นหิวแสงแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าทนายขยะ
เดี๋ยวเราไปดูที่ว่ามีของเอาขอขอของแต๊งก่อนขอของแต๊งก่อน
น้ำเอ้ยเปิดของแต๊งก่อนมันจะได้เล่าไปหนึ่งสองสามได้อ่านี่
แต๊งลงอันนี้ก่อนนะฮะด่าคนอื่นหิวแสงมึงดูตัวเองก่อนไหม
แถหน้ามารับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิม
อวยแต่ตำรวจด่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศ
แฮชแท็กทนายขยะแล้วดูขวามือเห็นไหมอันนั้นคือจะเป็นประเด็นจากตรงนั้น
คุณหญิงหมอท่านมีคุณประการต่อชาติบ้านเมือง
เคยไปทำงานช่วยชาวบ้านตำรวจและทหารที่สามจังหวัดชายแดนใต้มาหลายปี
ไอ้ทนายจุกรู นะ อ่ามึงไปด่าคุณหญิงหมอเพื่ออะไร
คดีแตงโมไม่ใช่แค่เรื่องของมึงกับแม่แตงโมสองคน
คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์แสดงความความรู้สึกได้
และการทำงานของเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องของมึง
คนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัย
และเรียกร้องความถูกต้องและโปร่งใส
ทนายขยะกล้าฟ้องกูป่ะล่ะ

นี่คือแต๊งนี่คือแต๊งลงก่อน
นะฮะเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นปั้งฝั่งของพี่ศรีสนับสนุน
หนุ่มดูเหมือนเชียร์มวย

สนับสนุนคำว่าทนายขยะคุณสมบัติของทนายขยะ
ขาดข้อใดข้อหนึ่งถือว่าไม่ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นลองไปดูนะฮะว่าอะไรบ้าง
ชอบด่าคนอื่นว่าหิวแสงแต่ตนเองนั้นยิ่งกว่า
ชอบไลฟ์สดอวดเก่งว่าแน่กว่าทนายคนอื่น
ชอบแย่งคดีทนายอื่นมาทำอย่างไม่ละอาย
ชอบตอบคำถามข้างๆคูเถียงคำไม่ตกฟาก
ชอบอ้างรู้จักตำรวจคนใหญ่คนโตไปทั่ว
ชอบเถียงฉันไม่แคร์เพราะมี เอฟ ซี เยอะเวลาถูกทัวร์ลง
ชอบร้องจุกรูจุกรูจุกรูจุกรู

พี่หนุ่มอย่างนี้ถามนะครับอย่างพี่หนุ่มทำงานมาเยอะ
อย่างกรณีนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อถือว่าชัดเจนไหมคะ
คือเรื่องนี้ต้องเดี๋ยวต้องต้องไปดูใน
คือทนายเดชาวันนี้เขาก็เลยไปแจ้งความ
เขาก็ไปแจ้งความนะฮะให้ดำเนินคดีกับทั้งสองคน
ก็คือทั้งแต๊งแล้วก็ทางฝั่งของ ศรีสุวรรณ
เดี๋ยวเราไปฟังเขาพูดดีกว่า ฟังพี่เดชาหน่อย
ก็หาว่าผมเป็นทนายแม่แล้วก็เป็น เป็นคนที่เป็นขยะ
เป็นทนายขยะขยะมันก็สิ่งสิ่งที่ไม่ดีอะ
แล้วผมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วไปกล่าวหาเป็นขยะ
ถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อเนี่ยคนฟังก็รู้แล้วหมายถึงผม
เช่นทนายจุ๊กกรูเงี้ยใครก็รู้ว่าเป็นผม
ก็แจ้งมาเรื่อยถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มาแจ้งแจ้งมาเรื่อย
นะ เฉพาะพื้นที่พื้นที่เดียวหรือเปล่าฮะกี่กี่พื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่ผมก็จะมาท้องที่นี้บ่อย
ก็เดี๋ยวก็จะมาใช้บริการภูมิกับ
พวกด่าตำรวจ ด่าทนายด่าแม่อะไรต่างนะ
หมดโปรแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เรือนจำ
จังหวัดนนท์เนี่ยเท่าที่ผมคุยกับทางเพื่อน

บอกที่นี่อยู่สบายนะห้องน้ำสะอาด
เอ่อติดคุกที่นนบุรีนี่ดีนะครับดีนะที่เนี้ยมันเรือนจำก็สร้างใหม่
ใกล้บางขวางเลย หนึ่งไปค่ะ ซึ่งแตงเขาก็ออกมาพูดอยู่ อ่า
ได้มีการถามพี่ถูกไหมอันนี้ทางทนายเดชาเขาก็พูดนะ
คือนักข่าวเขาไปถามเขาบอกว่าเอ๊ะแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
แต่นายเดชาก็บอกว่าตัวเขาเองก็เคยทำคดีมาเหมือนกัน
เวลาที่แบบกรณีที่แบบมีการไปพูดพาดพิงถึงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ทำให้รู้ว่าเป็นเขาเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เข้าเหมือนกัน
เพราะเหมือนกับคนเดาได้ว่าเป็นใคร
แต่อันนี้ต้องไปดูในชั้นศาลอีกทีว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง

บอกถ้าเกิดว่าทนายขยะมันไม่เข้าข่ายหมินประมาทโดยการโฆษณา
มันอาจจะเป็นการดูหมินซึ่งหน้ามากกว่า
ซึ่งมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของมันคือต้องเป็นการพูดต่อหน้า

อยู่ในระยะทำร้ายร่างกายกันได้
เจตนาของที่เขาพูดกันไปเนี่ย

ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรมันไปเข้าสิงเขา
ผมว่าทุกอย่างที่เขาพูดออกมาเนี่ยนะ

ตอนนี้หลายคนก็พร้อมจะให้กำลังใจแต๊ง

ตอนนี้แต๊งก็ออกมาให้สัมภาษณ์กันแล้วนะครับ

เฮ้ยแม่เป็นแม่นะ

ตอนนี้ทนายเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

ซึ่งจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยยืนยันว่าไม่เสนอตัวมารับทำคดีนี้
เพราะแม่เนี่ยสัญญาว่าจ้างกับตนไม่ทราบว่าคนจะมาต่อว่าทำไม
แล้วก็การแถลงแถลงสรุปคดีแตงโมเนี่ยจะมีภาพหลักฐานที่ชัดเจนกว่านี้
ตำรวจไทยฉลาดอะไรเป็นความลับก็เก็บไว้เป็นสำนวนเขาว่าอย่างนั้น
อีกแล้วเหรอทนายเดชา ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเปิดเผยต่อสาธารณะ
เพราะเขาต้องการจะชนะคดีขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากนี้ตนได้ข่าวว่าคนบนเรือเนี่ยจะดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหาในโลกออนไลน์อีกด้วย
ซึ่งเชื่อว่ากติกน่าจะแถลงข่าวเร็วนี้เขาบอกกระติกจะแถลงข่าวเร็วนี้แล้ว
เนาะ เบิร์ตเขาบอกว่าปกติเบิร์ตจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวอะไรเลยตั้งแต่แตงโมเสียชีวิตอะเนาะ เบิร์ดแล้วแม่เบิร์ดล่ะ
จริงวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าเบิร์ตก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยแบบค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร

คือฟาดหลังจากอันนี้คือหลังจากที่จบจบจบแถลงใช่ไหมคุณหนุ่ม วันนี้เลย วันนี้เขาเพิ่งลงวันนี้ ก็ลงเป็นสตอรี่ออกมานะครับเมื่อวาน
มีการแถลงออกไปนะฮะแล้วก็มีคนเนี่ยพอหลังจากที่แถลงออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นแบบ
คือประชาชนส่วนใหญ่เลยสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็มองว่า
โอ้โหมันมันผิดมันผิดคาดนะฮะ
คือเพราะว่าฟังฟังแบบฟังจากมุมของทางฝั่งธนายเดชา
หรือว่าทางฝั่งที่ตำรวจออกมาพูดในตอนแรกแต่ตอนแรกบอกว่า

ทุกคนก็จะคาดหวังว่าตกลงคือเรื่องของปัสสาวะเป็นคือยังไง
ฉี่หรือเปล่าจุดตกคือตรงยังไงนะฮะ
เรื่องของบาดแผลการเคลียร์
เรื่องของเอ่อเอ่อการตั้งข้อสงสัยเรื่องของแบบ
โอ้โหเหตุอีกเยอะมากอะอืมเออ
หรือแม้กระทั่งบาดแผล
บาดแผลที่จากตอนแรกเลยออกมาแถลงบอกมีสิบเอ็ดจุด
อ่าที่พูดมีเศษจุดหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่าเอ่อเอ่อ
พอท่านธนกฤษได้มีการผ่าชนสูตรรอบสอง
ก็บอกมียี่สิบสองจุดแต่เมื่อวานแถลงบอกมียี่สิบหกจุด
คือโผล่ไปอีกสี่คืออะไรอย่างเงี้ยคือ

มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยเขามีการพูดไปแล้วว่า
ค่ะ ใช่ไหมฮะในมุมของนิติวิทยาศาสตร์
ของของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ แต่ว่าทางนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจตอนแรกที่ออกมาเท่าที่จำได้ประมาณ

แต่พอมาล่าสุดเนี่ยมันเป็นยี่สิบหก คนก็จะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อะไรอย่างเงี้ยคือชาวบ้านก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วความชัดเจนมันอยู่ตรงไหน

ก็ออกมาแสดงออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน
นะฮะหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาออกมาแถลงข่าวสรุปคดีน้องสาว
เขาเนี่ยเขาออกมาพูดเลยเอาแค่ที่ผมสงสัยส่วนตัวของผมเองข้อเดียวก่อน

ถ้าเป็นใบพัดเรือแล้วพิสูจน์ได้ไหมครับว่า
มีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่
ตำรวจเขาสรุปมาแล้วว่าแผลนั้นเกิดก่อนแตงโมตายแน่นอน

แต่วันนี้ฉันนั่งดูรายการเธอเออมันก็เป็นเหตุเป็นผลดีนะว่า

จะซื้อมาพังทำไมวะอันเนี้ยฉันฟังแล้วมีเหตุ อันนี้ผม

ว่ามันมีโอกาสที่มันจะดูดขยะดูดอะไรเข้ามาไหม
ไม่รู้เธอถ้าสมมุติสมมุติเธอซื้อรถกันแล้วแพงอย่างเงี้ย

ก็ไม่ดูดแต่โอเคแต่เมื่อวานที่เขาสรุปกันมาว่า
อันนี้มันก็ไม่เคลียร์เขาบอกเออวันนี้ฟังปุ๊บก็จริงนะว่า
มันจะซื้อมาทำไมวะอืมอันนี้ก็อัจฉริยะพูดถูก
แล้วจะไปยืนฉี่ไปไปนั่งฉี่ยังไง
แต่คนเดียวที่ให้การว่าโอเคแซน

ที่คุณแซนเมื่อวานนี้หลังจากที่ออกมาจาก
ตาไงหนูพี่หนิงปณิตาไปโอ้โหโต้ตอบกันยาวอยู่คือคุณ
คลิปวิดีโอเป็นแซนดี้อ่าแซนดี้

ไปไป คุณหนิงก็ไปเขียน

เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง
บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรม
แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

คุณแซนไปต่อคุณแซนเขาก็บอกว่า ขอบคุณ

ยินดีค่ะทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่หนิงพูดเนาะไม่ว่าจะอย่างไรมันคือกรรมกรรมย่อม
ตามกรรมผลของกรรมของผลการการกระทำไม่ว่าจะดีหรือ
ชั่ว ย่อมตามสนองผู้กระทำไม่ให้มีใครหนีพ้น ไม่มีอะไร
ที่มีอำนาจดนบันดาลให้ใครเป็นอะไรอย่างไรนะจะดีก็
ด้วยการทำดีของเราชั่ว ก็ด้วยการทำชั่วของหนิงไป
โกรธแค้นอะไรเขาหรือเปล่าทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะ
แค่รอเวลา เสียกลับเลย อ่าคุณแซนกลับมาตอบค่ะ อ่าคุณแซน
มาตอบว่ามานี่เลย เรื่องบาปกรรมของแซนทราบดีค่ะ
ไม่ใช่ของแซนเดี๋ยว เรื่องบาปกรรมแซนทราบดีค่ะเพราะ
ที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้างแล้วไงเมื่อมี
เวลาว่างตรงกันนางก็จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมเธอแต่ว่า
จีกรรมทำไม แต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างอะก็ย่อม
ส่งผลเช่นกัน แซนคงไม่ต้องได้แต่รอเวลาให้
อุ้ยตายแล้วนางอโหสิกรรมให้ทุกคน ไม่เพราะว่า
จริงในในข้อความที่คุณหนิงเขามีการขอ
เมนต์เนี่ยมันมีคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่คุณหนิงเนี่ยในตอบไปตอบมาตอบไปตอบมากันตรงนั้นด้วย

เสียงคุณแหบมากวันนี้นะคุณชวน

โอว่านะ เอ็กโอว่ากินหน่อย ยังไม่จบเลยยังไม่จบอะไรไม่จบ อะโอเค

ไม่ได้คนติดตามทั้งวันทั้งคืนจะไปหาข่าวทันไหมล่ะอีบ้า ที่หลังก็ช่วยเตือนให้กูด้วย โยนใหญ่ โยนใหญ่โยนใหญ่เนี่ยโยนทีฉัน ก็ต้องเปิดหาข่าวที เอามา ขอโทษค่ะแบบ พอดีวัน นี้เห็น นึกขึ้น มาได้ พอดี นั่นแหละอะทีนี้ ในมุม
ของเพื่อนของแตงโมนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณ
ตอมเป็นคุณโมอามีนา

ในสิ่งที่ได้มีการออกมาแถลงของตำรวจถูกไหมฮะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็
ถามว่าเอ๊ะจะยังไงต่อไปทางตำรวจจะว่ายังไง

ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมมายี่สิบปี

อยากให้ท่านอายการเนี่ย
คือตอนนี้คือพอตำรวจสรุปสำนวนเรียบร้อย

อายการก็จะไปพิเคราะห์ถูกไหมฮะ

อายการยังรู้สึกว่ามันขาดอยู่ก็จะมีการบอกให้ตำรวจเนี่ยไปหามาเพิ่ม
หาหลักฐานหาอะไรมาเพิ่มแต่นี่จะอยู่ขึ้นขึ้นอยู่ที่อายการแล้ว
ทีนี้ทางฝั่งของเพื่อนก็ยกมือไหว้เลยบอกว่า
อยากให้อายการเนี่ยท่านได้แบบลองพิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วก็ลึกซึ้ง
เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่ตกหล่นก็คืออยากจะให้แบบมีการแบบลองลองดูว่า
เหตุและผลเนี่ยมันจะมีอะไรมากกว่านั้นไหมมีอะไรที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้นไหม
ก็อยากจะขอความเมตตาจากอายการว่าให้ช่วยตรวจสอบตรงนี้ให้ด้วย
หลังจากชั้นอายการเสร็จปุ๊บเนี่ยพอทุกอย่างเรียบร้อยก็จะถูกผลักเข้าสู่กระบวนการชั้นศาลต่อไป
ก็ต้องไปไล่สู้กันแล้วในชั้นศาลว่าจะเป็นยังไงหนึ่งสามสี่
แต่ที่แน่ๆประเด็นที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแถลงข่าวแล้วพอสรุปสำนวนไปแล้วปุ๊บเนี่ย
จับตาดูให้ดีเลย จะเริ่มกระบวนการในการมีคนต้องฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมาหรือแจ้งความกันไปแจ้งความกันมา
เริ่มจากเนี่ยคดีแรกก็คือทนายเดชาไปแจ้งแต๊งกับพี่ศรีสุวรรณ
ถูกไหมฮะเดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปว่า คุณอัจฉริยะ จะถูกทางฝั่งของทนายเดชาแจ้งไหม
คุณทนายตั้มก็โดนตำรวจเนี่ย แจ้งข้อกล่าวหานะ ไปไปที่ทองหล่อละ อ่าส่วนทนายเดชาก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป สภ.นนท์ ใช่ อืม
เพราะว่าไปบางทีแบบไปด่าอัจฉริยะอัจฉริยะเขาจะด่าได้เขาจะแจ้งความได้ไหม

แต่ก็ทำไปทำมาแตงโมตายเป็นทนายตีกันแล้วว่ะ
อาชิริยะก็ส่งหมายไปให้ทางทางทนายเดชาแล้วสองหมาย
ทนายช้างบอกยังไม่ได้รับแต่ไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะแบบเก็บรวบรวมแล้วก็จะมีการฟ้องคนที่หิวแสงอีกหลายคน
คือตอนนี้เดี๋ยวต้องไปตามดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปคือบอกเลยว่าสะเทือนแน่คือฟ้องไปฟ้องกันมา

ใช่ก็กลายเป็นแตงโม ตายเอาง่ายๆว่า แม่คุณไอ้แม่เขายังบอกว่าไงรู้ไหมแม่เขายังมั่นใจว่าลูกเขาโดนทำร้ายก่อนตายอีก งานหนัก เลยอันนี้ อืม
อันนี้ไม่ได้รวมถึงห้าคนที่อยู่บนเรือนะ แม่เขาบอกแม่เขาจะไม่ยอม เหมือนกันเขา ก็จะฟ้องว่าใคร ที่แบบไปด่าเขา คุณแม่อีกอืม มีฟ้องด้วยอืม
ทนายเดชาก็จะไล่ฟ้องให้อ่าไม่รวมห้าคนบนเรือนะ ห้าคนบนเรือเนี้ยสมมุตินะ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่พอใจใครสมมุติตีต่างนะตีต่างว่าห้าคนเนี้ย คดีออกมาแล้ว มันกลายเป็นแบบอย่างที่ตำรวจบอก คือเป็นประมาททำให้ผู้ถึงแก่ความตายไม่ได้เป็นเรื่องขอเขาไม่พอใจใคร อืม งการฆาตกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาลุกขึ้นมาแล้วเขาจะฟ้องคนที่ไปกล่าวหาเขาอย่างเช่นแบบ คุณอัจฉริยะวันนี้ก็ถามคุณอัจไม่กลัวเหรอเขาจะฟ้องเขาบอกเขาไม่กลัว
ถ้าหมดถ้าเกิดมาฟ้องก็เข้าทางตีนเลย เขาบอกว่าถ้า ฟ้องผมผมก็จะได้เข้ามามีส่วนกับคดีนี้ทันที ทำไมอะ มันจะงัดอื อ๋อตอนนี้เขายังไม่มีส่วน เออ ม อ่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกเขารออยู่เลยถ้าจะฟ้องเขาหรือจะอาจจะมีการไปฟ้อง หมอของขวัญอะนะที่กติกก็บอกเดี๋ยวไปฟ้องฟ้องแอนนา อ่าหรือจะมี รอใช่ไหมอืม
ขาขึ้นดิขึ้นสารเป็นระวิงเลยอันนี้ไม่รวมคดีตัวเองด้วยนะ
โดนฟ้องกัน โอ้ อืม คุณแม่คงไม่

มดดำทำไมมือเป็นเป็นรอยอย่างเงี้ย ชกมวย อันนี้ก็

อะไรคิมิโมโตะเอาอ่านข่าวอีหนุ่ม
นี่วันนี้ มือเป็นอย่างนี้มันลอก ชกมวยเวลามันชกมวยมันต้องให้มันแตกก่อนเธอมันถึงไม่เจ็บ
พี่มดไม่ได้ใส่นี่เหรอใส่ผ้าพันข้างในไหม

เขินหนุ่มเนี่ยเหรอโถอีปามสติ

ก็เนี่ยคือโดยรวมแล้วคดีแตงโมก็จะเป็นแบบนี้
ถูกไหมฮะคือส่วนคนอื่นที่มีการทำให้
คือที่ตำรวจเขาบอกก่อนหน้านี้เขาบอกว่า
จะมีเพิ่มเรื่องของคนที่ทำให้สังคมอาจจะปันปวน
หรือเอาเฟคนิวเข้ามานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
เพราะฉะนั้นคือเรื่องของแตงโมเนี่ยนะ
แต่ดอกไม้ดอกเดียวนะกระเทือนถึงดวงดาวตอนนี้
คือประเด็นมันแบบ เหมือนวันนี้ผมเพิ่งพูดไปคือเหมือนเอาก้อนหินโยนลงน้ำอะ
แล้วมันแตกเป็นวง แล้วประโยชน์มันมีไหมเธอ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ประโยชน์ตอนนี้ที่คนต้องการรู้มันตายยังไง
ในเมื่อมันไปไม่ถึงฆาตกรรมแล้วตายยังไงเอ้าแล้วตายไปแบบโอ้โห
ก็คือล่าสุดตำรวจก็บอกมาว่า ตำรวจก็บอกว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ
แต่เป็นการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มาอย่างนั้นน่ะ ก็เนี่ยแหละไม่รู้จะยังไงอะ อืมแต่ถ้าสมมุติไม่มีทุกคนออกมา
สืบมันจบไปนานแล้วเนอะ อันนี้ก็พูดในในในแง่บวกอะ
น้ำมันแพง เนาะเอายังไงเอาสาวโผล่แฉมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง

เพราะจริงต้องบอกว่ามาตรการตึงราคาน้ำมันดีเซลที่บอกว่าสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ย
สิ้นสุดก็คือสามสิบเมษายนที่กำลังจะถึงนี้
ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากวันนั้นก็คือหนึ่งพฤษภาคมเนี่ยค่ะ
ทางรัฐบาลก็จะอุดหนุนครึ่งหนึ่งจากส่วนเกินสามสิบบาท
เพื่อที่จะกำหนดเป็นกรอบเพดานใหม่

หลายคนก็ตั้งแล้วว่าโอ้โหน้ำมันกำลังจะมากกว่าสามสิบบาทแล้ว

เทียบราคาน้ำมันดีเซลอยู่นะคะตอนนี้ก็คือประมาณสี่สิบบาทต่อลิตร
ส่วนที่เกินมาก็คือสิบบาทต่อลิตรเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้คือรัฐบาลอุดหนุนมาตลอดใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อรัฐเข้าไปอุดหนุนครึ่งหนึ่ง
ราคาเพดานใหม่ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาทต่อลิตร
ซึ่งกระทรวงพลังงานเขาต้องดูค่ะว่า

เพื่อให้มีการปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซล
เป็นการปรับเพิ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป
โดยจะไม่ขึ้นราคาดีเซลเป็นลิตรละสามสิบห้าบาททีเดียว

กระทรวงพลังงานศึกษาอัตรา
ที่จะเพิ่มขึ้นว่าควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
ดังนั้นเราก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ทีนี้เนี่ยค่ะ ในวันนี้ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย
คุณอภิชาติไพรรุ่งเรืองก็มีการเดินทางมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพื่อจะขอให้ช่วยพิจารณาเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลสามสิบบาทต่อลิตรเนี่ยค่ะ
ให้เพิ่มต่อไปอีกเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ข้อเสนอก็คือว่าหนึ่งขอให้ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาหนึ่งปี สอง มันจะตรึงได้เหรอ
ปรับปรุงโครงสร้างราคาน้ำมันให้เป็นธรรมโดยตัดไบโอดีเซล ออกจากสูตรน้ำมันดีเซลค่ะ
ซึ่งก็จะช่วยปรับราคาน้ำมันดีเซลได้ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบถึงสองบาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลให้เหลือ ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สี่
ยกเลิกการใช้ฐานหินน้ำมันสำเร็จรูปณโรงกลั่นสิงคโปร์
จากว่ามีเรื่องของค่าขนส่งแล้วก็ค่าประกันรวมอยู่ด้วย
พิจารณาปรับเปลี่ยนการบริหารงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เนื่องจากว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้
ก็คือจะให้คุณสุพัฒนภงออกนั้น
ซึ่งคุณสุพัฒนภงพันธ์มีเช่าก็อย่างที่บอกออกไปอะค่ะบอกว่า
เผยถึงมาตรการการตึงราคาน้ำมันดีเซล สามสิบ บาทต่อลิตร บอกว่าราคาส่วนที่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรเนี่ย

มันอาจจะน้อยกว่าเพดานใหม่ที่กำหนดขึ้นไว้
อย่างเช่นนะคะอาจจะขยับจากสามสิบบาทเนี่ยไปเป็นสามสิบสองบาทต่อลิตร
หลังจากนั้นก็จะทยอยค่อยขึ้นราคา
ซึ่งจริงเนี่ยอย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นราคาจริงเลย
มันอยู่ที่ประมาณสี่สิบเท่ากับว่ารัฐบาลอุดหนุนมาประมาณสิบบาท
ก็ตอนแรกจะขึ้นไปเป็นสามสิบห้าก็ต้องดูต่อไปว่า
พอมีกรณีของการเรียกร้องต่างขึ้นมาเนี่ย
อย่างที่คุณสุพัฒนภงท่านพูด
บอกว่าอาจจะขยับแบบไม่ได้ไปทีเดียวถึงสามสิบห้า

ก็จะมีการแบบว่าปรับเหมือนเดิมเนี่ย
ก็คือประมาณวันที่ยี่สิบกว่าพฤษภาเนี่ยค่ะ
คืออันนี้มันเป็นปัญหาทั่วโลกแต่ก็ในที่สุดแล้วมันก็ต้องขึ้น
เพราะว่าเขาก็บอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ย
ต้องดูเรื่องของสงครามของรัสเซียแล้วก็ยูเครนด้วย
เพราะว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันก็มีความผันผวนค่อนข้างมาก
อย่างวันก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เมืองจีนเองเนี่ยค่ะ
เขามีการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮใช่ไหมคะ

เตรียมที่จะแบบว่าตรวจคนในเมืองอย่างนี้

ปรากฏว่าตอนนั้นก็คือกลายเป็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันก็เลยแบบนี้คือเพราะว่าน้ำมันของที่เมืองจีนพอคน
ไม่ได้ใช้น้ำมันในช่วงนั้นเพราะทุกคนแบบล็อกดาวน์กักตัวหมดปุ๊บราคาน้ำมันก็ผันผวนทีนี้พอกลับมาอีกวันนึงต่อมาเมืองจีนบอกเลยบอกว่าไม่ล่ะเขาจะต้องเอาเงินออกมาใช้ให้เศรษฐกิจ
ในประเทศเขามันขยับขยายตัวปุ๊บราคาน้ำมันก็ปรับขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ต้องดู ตลาดโลกโดยรวมด้วย
แต่ว่าข้อเรียกร้องต่างก็ต้องดูเพราะ

เขาก็ต้องขอขึ้นราคาถ้าราคาน้ำมันขึ้น
จากแปดบาทก็จะขอขึ้นมาเป็นสิบบาท
ขอขึ้นสองบาทนะคะเพราะว่ารถสองแถวเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยก็คือรถเขาหยุดวิ่งไม่ได้
กฎของการวิ่งของเขาคือบังคับ
ต้องให้เปิดวิ่งให้ประชาชนทุกวัน
ถึงจะไม่มีคนใช้บริการคุณก็ต้องวิ่ง
รถสองแถวก็จะเป็นปัญหา ร้านอาหารทะเลตอนนี้ทยอยปิดนะ
กับร้านลูกชิ้นปลาก็ทยอยปิด ไม่ทำแล้ว
คือพอดีผมเปิดทวิตเตอร์ไปดูนะ

อู้ชื่อน่ารัก อัตแมวซัมเจ๋ง
จะไปถือป้ายไฟเชียร์พ่อที่หน้าศาลเอง
พ่อจะไม่เหงาเออไม่ต้องลูก
ต้องขนาดนั้น ไม่ได้ไม่ได้จะขึ้นศาล
แค่ไปเป็นพยาน ในบางคดี ไปเป็นพยาน เออ
มีบางคนบอกเป็นด้อมอุ๊ยนะตอนนี้นะ

เอาเป็นว่าเวลาคนมาแซะพ่อ
ไปเป็นเกาะแก้วเป็นเป็นเกาะแก้วเป็นกำแพงแก้ว

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิส

เรื่องพระนักเทศชื่อดังทางใต้

เธอส่งมาอีกเนี่ย เมื่อกี้พูดไปแล้วเมื่อกี้ผมเล่าทั้งเบรกเลย คุณไม่ได้พูดเลย เหรอ
คือจากกรณีคลิปเสียงนะฮะแล้วก็ข้อความการพูดคุยตกลงกันระหว่างหญิงสาวคนหนึ่งแหละ
กับผู้ชายที่คาดว่าเออน่าจะเป็นพระนักเทศที่มีชื่อเสียงในภาคใต้เนี่ย
โดยในคลิประบุว่าหลวงพี่รูปดังกล่าวว่าแอบมีเพศสัมพันธ์กับหญิงในรถยนต์
นี่นี่เห็นไหม นะ จนมีการวิภาควิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลยฮะ
พระธนวัฒน์จักกุกะวโรพระพิสุวัดหน้าพระราณฮะที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
เปิดเผยว่าเมื่อประมาณหนึ่งเดือนมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อตองติดต่อ
ขอคำปรึกษาหลังที่ตัวเองป่วยเป็นโรคไบโพล่าแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้าน
ที่นครศรีอะนะฮะ สามเดือนก็จะพาแม่ไปทำบุญที่วัดแล้วก็จะมีพระนักเทศชื่อดังเนี่ย
จำภาษาอยู่ก่อนจะติดต่อกับพระนักเทศเนี่ยถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์
แล้วก็คบหากันต่อมาด้วยผู้หญิงที่ชื่อตองเนี่ยเขาก็ส่งคลิปครับ
เราไปฟังเสียงได้ไหม มีไหม อะลองฟัง
ทำไมคุยไม่รู้เรื่องเล
ไม่ใช่คุยไม่รู้เรื่องทำไมโกหกด้วย ไม่อยากให้ไปหา ไม่อยากเจอ
หรือว่า มันยุ่งยากผมมาวัดเดิมค่ะ
อันนี้คุยได้ใช่ไหม จะถามว่า แล้วคืนนั้นที่มามีอะไรกับ ครับ
ในรถอะ ทำไมถึงบอกว่าไม่บาป อืม มันอยู่ที่เจตนา ก็เจตนาเราดีกันนะ อืม อะไรนะ เจตนา มันคุย อืม

มันอยู่ที่เจตนาหนุ่ม แล้วระหว่างพอพูดพูดไปก่อนวางสาย
ก็บอกว่าตอนนี้ก็บล็อกบงบล็อกเบอร์ให้ดีนะระวังหมอปลาจะโทรเข้าไป

เบอร์แปลกเออให้บล็อกให้ดี ซึ่งคนตองเขาบอกว่า
แล้วสัญญาว่าจะไปหาทำให้ผู้หญิงเนี่ยเครียดเป็นอย่างมากนะฮะ
แล้วพระนักเทศพยายามตีตัวออกห่าง แล้วก็อ้างว่ามีพยายามมีคนเนี่ยจ้องจับผิดอยู่
นะก็สั่งห้ามไม่ให้มาพบกันอีกแต่ยังก็ดูแลเรื่องเงินเรื่องทองกับผู้หญิงที่ชื่อตองอยู่เนี่ยนะ
นะทำให้ผู้หญิงเนี่ยเครียดเป็นอย่างมากซึ่งอัตมาจำเสียงหลวงพี่นักเทศรูปนี้ได้อย่างชัดเจน
อยากให้พระนักเทศรูปเนี้ยศึกจากความเป็นพระซะอย่ามาห่มจีวรหลอกลวงให้พุทธศาสนิกชนเนี่ย
ศรัทธาเลยเพื่ออะไรเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างไรก็ตามผู้หญิงที่ชื่อตองเนี่ย
ได้ทำงานบริษัทที่กรุงเทพแล้วพระนักเทศก็โอนเงินให้จำนวนสามหมื่นบาทแล้วด้วย

เลยเชื่อว่าเป็นการกันแกล้งเพื่อ
นี่ พระกาโตะ ใช่ป่ะเรียกพระกาโตะใช่ป่ะ มีเสียงท่านไหม ลองไปฟังกันสักหน่อยไหมฮะ
อ๋อไม่มีเสียงซึ่งจริงวันนี้ท่านออกมาพูดอยู่
บอกว่าจริงจริงไม่ใช่เสียงท่านท่านพูดอย่างนั้นนะคะ แต่เสียงเหมือน
แล้วท่านก็พูดบอกว่าปกติท่านไม่ได้พูดแบบว่าเว้นจังหวะหรือ
วิธีการพูดพูดแบบนี้ท่านพูดอย่างนั้นนะคะ ลองฟังสิ
ไม่มี เสียง นะฮะ ไม่มี เสียง อันนี้นักข่าวไทยรัฐไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมมาไม่มีเสียงนี่เหรอ

ว่าพระนักเทศน์ชื่อดังเมืองนครศรีธรรมราช

ตอนนี้มันไม่มีอะไรที่แน่ชัดว่าเป็นหลวงพี่กาโตะแล้ว
ก็ยังมั่นใจว่ามันเป็นไปได้ไง

เมื่อข่าวออก งงมากๆเลย
กระทบชื่อเสียงไหม
ทางทางงานนิมนต์

แต่จิตใจค่อนข้างจะกระทบ

เราเคยผ่านจุดหนักแบบเนี้ย

ยๆหลวงพี่ยังเชื่อในความจริงเสมอ

หลวงพี่กาโตะก็ออกมาบอกว่า
ไม่ใช่ท่าน แล้วเสียงที่ออกมาเนี่ยนะ ไม่ใช่

แต่ไม่ใช่ การลักษณะพูดเหมือนเหนื่อย

คืออันนี้คือท่านเองก็ออกมาชี้แจงแล้ว

ผู้หญิงคนนั้นจะยอมรับแล้วนะไม่ใช่เรื่องจริง

น่าจะมีนะวันนี้น่าติดตามข่าวนี้กันอยู่ทั้งวัน

เมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องหมอปลา
ต่ออีกเหรอเธอ ไม่ไม่หวั่นหมอปลา ใช่ไง

เดี๋ยวต่อไปเอาคนละเบรกกันไหมล่ะ

เมื่อกี้ผมทำไปแล้วอันนี้อันนี้เบรกนี้คุณเหมาเลย

คือวันนี้ที่บุรีรำเนี่ยมีอาจารย์ลายหนึ่งฮะ
เขาบอกว่าเขาอ้างตัวเขาสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้

คนสติไม่สมประกอบก็รักษาได้
ถูกคุณสัยก็รักษาได้
สามีไปมีเมียน้อยภรรยาน้อยก็สามารถเรียกกลับคืนมาได้

ว่างั้นผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบดูครับ
พบนายประสิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าอาจารย์หน่อย

กำลังทำพิธีปรงคายหรือปรงครูให้กับนายใส
นายสายนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีครับ
แล้วก็มีนางสาวนงรักลูกสาวของนายสายเปิดเผย
พ่อเนี่ยป่วยเป็นจิตเวทมายี่สิบห้าปีแล้ว

เคยเอาไปรักษาหลายแห่งแล้วแต่ไม่หาย
ไปโรงพยาบาลจิตเวทที่นครศรีราชศรีมาก็ไม่หาย
อาการดีขึ้นไม่นานก็กลับมาเป็นอีก
กระทั่งมีคนเขาบอกว่าอาจารย์หน่อยเนี่ยแหละ

โดยได้เริ่มรักษาเมื่อปลายปีที่ผ่านมารักษาได้ประมาณ
เฮ้ยอาการพ่อดีขึ้นอย่างชัดเจน
พูดจารู้เรื่องไม่อารวาส
จึงมาปรงครูกับอาจารย์

เพราะดูแลพ่อป่วยจิตเวทมากว่ายี่สิบห้าปีแล้ว

เพราะอาจารย์น้ำมนต์ของอาจารย์เขาว่างั้น
ขณะเดียวกันอาจารย์หน่อยก็กล่าวว่าเคยอยู่กับพระอาจารย์มาก่อน
ศึกษาวิชามาจากพระอาจารย์มาก่อน
ก่อนจะเริ่มรักษาคนเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว

พวกหมอผีรักษาทรงเจ้า

ใช่หมอปลาลง ทนายเขาจะตรวจสอบคดีแต่หมอปลาเขาจะไปตรวจสอบอะไรอย่างนี้
เขาบอกก็แปลกเจ็ดปีที่ผ่านมาก็มีวิธีการรักษาใช้น้ำมนต์ที่เสกด้วยตัวเองนี่แหละ
ยืนยันเขาถามกลัวไหมหมอปลาเนี่ยกลัวไหม
เขาบอกเขาไม่ได้กลัวไม่กลัวหากหมอปลาจะมา
หน่วยงานราชการใดจะมาตรวจสอบเพราะตนไม่ได้กระทำความผิด
ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งฮะ ผมต้องบอกเขาก่อน ว่ามารักษากับอาจารย์เนี่ย ผมมีแค่ขันครูเป็นขันห้ากับ

นั้น ถ้าผมรักษาให้หายแล้ว คุณป้าคุณลุง ต้องมาส่งครูผมนะ เท่าเดิม เท่านั้นครับ คือการเรียกร้องของใช้จ่ายอย่างอื่น ผมไม่มีผมแบบความบริสุทธิ์ใจของผมจริง คือผมเดินทางรักษาคนมาห้าหกเจ็ดปี แต่ชาวบ้าน
ที่หมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะทราบเป็นบางคนแต่ที่แท้จริง
ผมอยู่ที่บ้านเสม็ดน้อยผมเป็นบ้านของพี่ชาย ผมจะรักษาอยู่ที่ตำบลช่อปากกา ใช้
ลาประมาณสองสามปีที่ผมรักษาอยู่ตรงนั้น ไปค่ะ นะฮะ นั่นแหละเขาบอกเขาไม่ได้กลัวใครจะมาตรวจสอบอะไรก็มากันแล้วกัน

พักหน่อยเหรอใช่พูดคนเดียวแล้ว อ้าวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ครับ ไปค่ะ เอามา อ่าล่าสุด
ทนายความของแซนนะเขาก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้ปุ๊บเราสังเกตหลังว่า
กระติกเนี่ยใครเสี้ยมากระติกกระเสี้ยกลับเห็นไหมฮะ
ทนายเขาออกแล้วเบื้องต้นเนี่ยจะไม่ได้แจ้งความ

ฟ้องต่อสารเองเลยเพราะว่าจะลดภาระของพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างเก็บข้อมูลในกรณีที่ฝ่ายหนึ่งหมินประมาทนะฮะ
แล้วก็ได้แถลงข่าวในสื่อไปบ้างแล้วแล้วก็เขาบอกว่าจะมีการฟ้องคนดังอืม
ออกสื่อบ่อยสองคนเขาว่าเลยนะฮะ ฐาน อะไรวะ ฐานหมินประมาท
แล้วก็แจ้งความเท็จ แจ้งความเท็จด้วยเหรอ อื มอืม หมิ่นประมาทและแจ้งความเท็จ
ข่าวออกบ่อยบ่อย ใช่โอ้โหหนึ่งในนั้นพี่ว่าต้องมีอัจฉริยะแล้ว
สองคนดังที่แบบว่าอ๋อใช่อัจฉริยะจะต้องแบบไปพูดถึงเขาเยอะถูกไหม
ที่แล้วไปแจ้งความด้วยไงอืมถูกไหม แล้วเขาบอกเขายังไม่แจ้งกับตำรวจนะ
ก็ส่งสารเลย ก็ไม่ เอออีกคนนึงใครนะอีกคนนึง ยังไม่ได้บอกว่า
เขาบอกสองคนก็ไม่ได้บอกเป็นคนแต่เป็นคนดังเขาจะฟ้อง ที่ออกสื่อบ่อย
ที่ออกสื่อบ่อย ที่ออกสื่อบ่อยใครวะมีใครออกสื่อบ่อยบ้าง โอ้โหช่วงที่ผ่านมาออกกันเยอะเลยอะ
อืม อะ เอามาจบเลยลูก แต่ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ก็มีอัจฉริยะนั่นแหละพูดถึงแซนเยอะที่สุดเนาะ ใช่
อันนี้ยังไม่รู้นี่เป็นการสันนิษฐานเฉยยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ
ดังอะ เดี๋ยวรอดู เอาละ เห็นไหมบอกแล้วว่าเนี่ยให้จับตาดูเลย
เดี๋ยวจะมามากันเยอะเดี๋ยวจะทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนู้นทางนู้นโอ้โหอีก
ก็ใช่ถึงบอกว่าต่อไปเนี้ยเราสังเกตว่าเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คนบนเรือเขาเสียกลับหมดนะ ตอนแรกแรกเขาไม่ค่อยพูดเดือนที่ผ่านมาเดือนแรกเขาเงียบหมดถูกต้องป่ะ
เดือนนี้ใครพูดอะไรมาเขาเสียกลับเสียกลับหมดนะ จะปิดเบรกกันแล้วเหรอเธอ ยังไม่
แล้วข่าวศิลปินแห่งชาติล่ะเธอหนุ่ม เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกันเดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมด
เบรกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา ไปแล้วค่ะพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา